ปุยปุยฮะ

เห็นพวกเราสองคนเนี่ยนะคะกำลังถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย

เดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทาน

ร้านสำหรับคนไหนเนี่ยที่รักการถ่ายรูป

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับน้องมิ้นกันเลยค่ะกับ
ช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
อ้าวคุณผู้ชมสักภาพไหมคะหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยแชะ
โอ้โห สวยงามมาก ๆ ที่เห็นมิ้นถ่ายรูปแบบนี้ไม่ต้องสงสัยค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับมิ้นในช่วงของอร่อยหลักสิบนั่นเอง
นี่ไม่ได้ถ่ายเล่นๆนะคะ เพราะว่าร้านที่จะมาแนะนำในวันนี้ค่ะ
เป็นร้านกล้องคาเฟ่แบบมินิมอลนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็ไปจิกเขามาเล่นค่ะ
คุณผู้ชมร้านนี้นะคะ อยู่แถวย่านลาดพร้าววังหินนั่นเองค่ะ
คอนเซปต์กิ๊บเก๋แบบนี้เนี่ยอยากเข้าไปเห็นแล้วค่ะว่าข้างในเนี่ย
จะมีกล้องเก๋ๆแบบนี้อีกมากมายแค่ไหนตามมาเลยค่ะ
ร้านนี้เจ้าของร้านค่ะเป็นช่างภาพค่ะ เขานะคะเลยได้แรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านค่ะ
โดยนำกล้องนะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ ไม่ว่าจะเป็นกล้องฟิล์มกล้องสมัยเรโทรนะคะ
มาตกแต่งนี่บนชั้นไม้ด้านบนแห่งนี้เลยค่ะ แล้วเจ้าของร้านก็อนุญาตนะคะ
ให้ลูกค้านำมาถ่ายรูปเล่นได้ อยากจะเล่นอยากจะสอบถามไปถามได้เลยค่ะ
เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าเซลฟี่กับกล้องเก่านั่นเอง และที่สำคัญนี่
มีเจ้าแมวเหมียวนะคะ อยู่ที่ร้านค่ะไว้ให้เราเนี่ยมาเล่นแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะ
แหมมาที่นี่นะ คุ้มสุดๆ แต่ไม่ใช่เท่านั้น นอกจากเราจะได้ชิมของอร่อยแล้ว
ใครที่อยากจะดูผลงานศิลปะนะคะ เข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่ามาจิบบรรยากาศดี
จะมีอะไรบ้าง เราไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำทีละอย่างเลยนะคะ นี่ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยอุ้ยสีสันน่ารัก

ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยคือเขาเลียนแบบสีของตัวการ์ตูนนั่นเองค่ะ
นี่หน้าตาแบบน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
อร่อยอะ คือข้างในมันก็จะเป็นแบบเอ่อวานิลากับ cookie and cream นะคะ
แล้วก็ปั่นปั่นรวมกันกลิ่นหอมนะคะของกลิ่นวานิลาเนี่ยขึ้นจมูกเลยค่ะ
นอกจากสีสันจะน่ารักแล้วรสชาติก็อร่อย แก้วนี้ราคา แปดสิบห้า บาทค่

โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆ ได้ถ่ายรูปด้วยนะ
นี่แล้วก็มาต่อกับอันนี้เลย
อันนี้ดู อันนี้ก็หน้าตาแบบว่าแปลกมากไม่ค่อยเห็นนะคะ
อันนี้คือเค้กมักนั่นเองค่ะ
หลายคนอาจจะงง เอ๊ะเค้กมักมันคืออะไร เดี๋ยวมิ้นลองชิมก่อนนะคะ
อื้อหือเค้กมักอันนี้เนี่ยนะคะ

ประกอบกับไอศครีม cookie and cream นะคะ
แล้วก็วิปครีมที่ราดด้านบนราดด้วยน้ำซอสช็อกโกแลตอีก

อันนี้เนี่ยนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท
นี่ไม่เกินนะคะ ไม่เกินงบของเรา

มา healthy กันบ้างค่ะ
นี่ชอบมากเลยสำหรับซีซ่าสลัดค่ะ
หลายๆคนอะก็เคยทานซีซ่าสลัดร้านอื่นนะคะ เดี๋ยวมินจะมาลองชิม
อร่อยมากคือด้วยน้ำสลัดที่เป็นตัวซีซ่าที่เขาทำเองอะมันจะมีความเข้มข้นค่ะ
แล้วก็มาต่อกันที่แก้วนี้ โอ้โห ลูกเล่นของอาหารของอร่อยหลักสิบร้านนี้เนี่ย
มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลย

พูดซ่าเลยเนอะแต่มินต้องลองชิมก่อนว่ามันจะซ่าเหมือนชื่อหรือเปล่า
ก่อนทานนะคะเราก็ต้องคนให้มันเข้ากันก่อน
สดชื่นสุดๆอะ มันมีกลิ่นเหมือนแบบ
อารมณ์คล้ายๆกลิ่นของผลไม้อะรวมกันหลากหลายชนิดแต่ออกมาแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากเมื่อได้ทานไปนะคะ
สำหรับเรนโบว์โซดาแก้วนี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
ของทุกอย่างนะคะก็คือของอร่อยหลักสิบของทางร้าน หนึ่งแปดสามเก้า Cafe and Gallery ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร้านบรรยากาศดีๆ ร้านคาเฟ่เก๋ๆที่คุณห้ามพลาดนะคะ
หาง่ายมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ อยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน หกสิบสอง ค่ะ
เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าทุ่มนั่นเอง
แต่ว่าเสียดายจังเลยอะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าครั้งหน้านะคะ มินจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันที่ไหน
ต้องติดตามให้ได้ เดี๋ยวตอนนี้ขอเสพของอร่อย
แล้วก็เสพงานศิลป์แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปต่อนะจ๊ะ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

ไม่ทันและอยากจะชมย้อนหลังได้เลยนะคะ

เว็บไซต์ของไทยรัฐทีวีค่ะ
เสียดายจังเลยทำไมเวลามันหมดเร็วอย่างนี้คะคุณผู้ชม

สามารถดูได้อีกนะคะวันพรุ่งนี้พบกับพี่อ๋อมแล้วก็พี่
ซ์นะคะ ที่มาแจกของรางวัลมากมายห้ามพลาดค่ะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ